มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เลือกกาแฟทั้งทีเลือกฟิตเน่
คอฟฟี่เซฟ สี่สิบห้า แคลอรี่

ยังพูดคุยกับคุณโอ๊ตนะครับถึงกรณีที่เขาเนี่ย

เขาบอกเขาเนี่ยย้อน แย้งตัว เอง ยัง สับสน

แต่มีสิ่งหนึ่งคือเขาเป็นคนชอบทำบุญมาก

ตอนที่เขาไปนั่งสมาธิในวัดนะฮะปรากฏว่า

เจ้าเมืองถูกชะตาครับแล้วก็เลย
มาเป็นภรรยาแล้วเขาก็ทำบุญ
ร่วมกันมา จนเขามา

เขามีชื่อไหม แม่ศรีวิรัยยิวยวนครับ

ศรีวิรัยยิวยวนเนี่ยนะฮะเหตุเกิดที่ไหนฮะ อ่าอยู่ที่วัด ปวดหายอยู่ เล่าให้ฟัง
ภูมิสลอนครับอยู่ชายแดนแถวจังหวัดศรีสะเกด
คือผมไปนั่งสมาธิสมาธิตรงนี้คือมันไม่เหมือนที่อื่นที่ผมเคยนั่ง
คือมันเป็นเขาเรียกกรรมฐานเปิดโลกก็คือใครไปนั่งแล้วจะเห็นกรรม
ตอนแรกนั่งสมาธิกำลังนิ่งเลยครับแล้วทีเนี้ย ผมรู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะเป็นอย่างอื่นละ
เหมือนมีอะไรจะเข้ามาในตัวเองเนี่ยแล้วพระท่านก็บอกเหมือนพระท่านรู้อะครับ
พระท่านก็บอกว่าถ้ามีอะไรก็ปล่อยเลยนะอย่าไปฝืน ผมก็เลยปล่อย
ปล่อยเสร็จปุ๊บร่างกายผมเป็นเหมือนงูเลย เลื้อยเลื้อยเหมือน สายเลย
ครับเลื้อยเหมือนงูเลยทีนี้สักพักนึง งูเนี่ยหายไป
ก็กลายเป็นคนแก่ พอกลายเป็นคนแก่คนแก่ได้สักพักหนึ่งทีเนี้ย อืม
มีเสียงเสียงหนึ่งบอกมาว่า ต้องช่วยคนนะตอบกลับทันทีเลยว่าไม่เอา
ทำไม่ได้ไม่ช่วยช่วยอะไรไม่ช่วยอืมเสร็จพอเขาพูดเสร็จ
ผมพูดเสร็จปุ๊บต่างคนต่างเงียบแต่ผมรู้ว่าเขายังอยู่
แล้วผมก็เริ่มนิ่งนะฮะนิ่งเพื่อจะดูว่าเขาจะทำอะไร
ก็นิ่งไปสักพักนึงไอ้ความเราเป็นคนชอบท้าอยู่
อืมผมก็ท้าเลยก็อยากรู้เนี่ยคนข้างหน้าเนี่ย
คนที่นั่งอยู่เยื้องผมเนี่ยแม่นั่งอยู่ข้างหน้า คนที่นั่งอยู่
เยื้องผมเนี่ยอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง เขาบอกว่าอ่า
นาคตข้างหน้าแม่จะได้บวชชีตลอดชีวิตเห็นเป็นแม่นั่งอยู่บนดอกบัว
อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอุ้ยไม่เอามันไกลไปไม่รู้มันไม่จริงหรือ
เปล่าเอาเอาใกล้ๆหน่อย เนี่ยป้าผมเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไง
เห็นป้าปุ๊บเห็น ป้า ตายครับ ผมก็ร้องไห้ครับตอนนั้นบอก
ไม่เอาแบบนี้อย่าแกล้งกัน คือเขาไม่ได้ตอบเรากลับมาแต่เขากลับให้เราเห็น
มโน อ๋อ ให้เห็นภาพครับ แล้วก็เห็นเป็นป้าตายผมบอกไม่เอาแบบนี้
แล้วยังไงต่อ แล้วผมก็ว่าเออมีทางมีทางไหนไหมที่จะไม่ให้เป็นแบบนี้
อะไรอย่างนี้ เราต้องช่วยกันนะเขาบอกอย่างนี้เราต้องช่วยกัน
ช่วยยังไงบอกผมหน่อยไม่เอาแบบนี้ไม่ให้ป้าตายเขาบอกว่า
กลับไปบ้านเนี่ย วันพระให้ถือศีลห้าแล้วก็
ขันมาแล้วก็นั่งแล้วก็เรียกเขา แล้วเขาจะมาช่วย
ป้าคุณก็ต้องไปปฏิบัติธรรมด้วยเหรอ ใช่ครับเขาบอกว่าวิธีแก้ก็คือ
ถ้าไม่ให้ป้าเป็นแบบนี้ต้องไปบอกป้าว่าต้องไปปฏิบัติธรรม
เจ็ดวันไม่งั้นป้าจะตายภายในหกเดือน ป้าจะตายในหกเดือนเลย
แล้วคุณทำยังไงอะ ออกจากสมาธิมาผมโผล่กอดป้าเลยครับ
เกิดมาไม่เคยกอดป้าทีกอดป้าบอกว่าป้าต้องไปทำบุญนะ ทำบุญ
แต่ผมไม่บอกว่าป้าตายนะครับยังยังไม่บอกป้า มาบอกแม่บอกว่า
ไปทำบุญกับผมนะ ทำบุญเจ็ดวันอะไรอย่างนี้
เขาบอกให้ไปทำบุญ จนมาบอกแม่ทีหลังแม่ก็บอกไปน่าจะบอกป้า
หลังจากนั้นสามเดือนได้ครับป้าไม่ยอมไปสักทีป้าเสีย
ป้าตายจริงจริงครับเป็นอะไรตายฮะ เป็นมะเร็งครับ
ไม่ครบหกเดือนด้วย ที่ที่ที่ทางแม่ศรีวิไลบอกไว้ ครับ คือ
เขาก็ยืนยันว่าเขาจะไม่ไปทำบุญอย่างที่ที่บอกคือให้ไปให้
ให้ไปนั่งสมาธิเจ็ดวัน ไม่ไปครับ แกก็ไม่ไป
ยืนยันว่าไม่ว่างไม่ว่างอย่างเดียว แล้วเขาไม่ไปเกิดเหรอ?
นี่แหละครับเขามามาสร้างบารมีครับเพื่อที่จะ
เพื่อที่จะให้ตัวเองไปสูงขึ้นเขาไม่ไปเกิดแล้วครับ
ถามนิดนึง ตอนนี้ถ้าผมให้คุณลองเรียกแม่ศรีวิไลมาได้ไหม
ไม่ได้ครับต้องเป็นวันพระครับ ครับ เท่านั้นเหรอ
คือจริงเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้พูดให้ใครฟังอยู่แหละ
แล้วแต่มามันมันเหมือนกับว่าเหมือนท้าครับมันไม่ใช่ว่ามาเพราะว่าอยากให้เขาช่วยจริง
คือถ้าเกิดมาเนี่ยคือเขาจะมาลงคุณแล้วคุณจะเป็นอีกคนนึงไปเลยหรือยังไง
ครับลักษณะนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าเป็นเป็นอะไรมากมาย
เพราะว่าผมตอนนี้ผมคุมตัวเองได้อยู่ คือคือผมนั่งจนจนคุมตัวเองได้แล้วสามารถเป็นตัวของตัวเองได้
แต่เขายังอยู่กับผมเนี่ย แต่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเวลาองค์ลงปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าเขาจะไม่พูดก็จะไม่อะไรเลย
ร่างไม่สามารถคุยกับตัวตัวตัววิญญาณได้ แล้วคุณคุยได้ไหม อ้าว ครับ ได้ครับ
ไม่เหมือนคนอื่นด้วย คือเขาสอนครับอ่าเวลาเวลานั่งเนี่ย
คือถ้าไม่มีเคสมาให้ช่วยก็จะสอนก็จะเรียนรู้กันครับว่าต้องทำยังไง
เหมือนตอนแรกแรกเนี่ยเขามาเนี่ยเขาจะอ่าพูดไม่ได้ อืม
เขาจะพูดไม่ได้เขาจะพูดเป็นภาษาผีครับ อุ้ย ภาษาผีเป็นไงฮะ
พูดเป็นภาษาอย่างนี้ครับ ใช่ครับ คือยังสื่อสารกับเราไม่ได้
ยังจูนกันไม่ติด คุณกำลังจะบอกว่าถ้าปฏิบัติสูงขึ้น
ก็จะเริ่มสื่อสารกันได้มากขึ้น เหมือนแรงบารมีเขาจะมีเยอะขึ้น ใช่ครับ
ครับแล้วก็ผมก็เริ่มเริ่มเหมือนกับเราเป็นตัวรับอะครับเขาเป็นตัวส่ง
มันมัน จูนจูนจูนหากันให้ติดนะครับ มันสื่อสารกันได้เงี้ย อะไรที่คุณมั่นใจว่า แม่ศรีวิไลเนี่ย
มาอยู่กับคุณ วันนั้น หลังจากที่ป้าเสียครับ อืม
หลังจากที่ป้าเสียผมก็เลยลองลองนั่งดูวันพระ
ลองนั่งดูว่าเออป้าอยากได้อะไรบ้างก็นั่งสมาธิวันพระแล้วครับ
แล้วป้ามาบอกว่าอยากได้เสื้อตัวใหม่เสื้อเสื้อที่อยู่ในโรงเปลี่ยนให้หน่อย
ป้ามาเลยเหรอ มายังไง เป็น เสียงหรือเป็นร่างมาเลย ครับเป็นป้า มาบอกป้าป้ามาบอก ใน
เป็นเหมือนกับว่าแม่ศรีวิไลอยู่กับผมแล้วก็มีมีแม่ศรีวิไลสื่อสารกับป้าให้อีกทีนะครับ
ครับแล้วทีเนี้ย ผมก็ออกจากสมาธิแล้วก็มาบอกแม่ว่า
แม่ชุดแบบนี้นะสีนี้นะสีนี้นะแม่ว่าไม่มีป้าไม่มีชุดนี้นะ
แม่อยู่กับป้าตลอดไปซื้อเสื้อผ้าด้วยกันตลอดไม่มีชุดนี้ ลองหาดู
ก็ค้นตู้กันใหญ่ครับค้นจนสุดท้าย ค้นจนหมดตู้ไปเจอเสื้อตัวนั้นอยู่ใน
อยู่ในห่อถุงอย่างดีเลยซื้อซื้อมายังไม่ได้ใส่ครับ
ป้าเนี่ยมาสื่อเลยบอกอยากใส่ชุดนี้ให้ไปเปลี่ยนในโรงให้หน่อย
ใช่ครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยนก็คือแบบ ใช่ครับ เปลี่ยนไหม เปิดโลงเลย
เปลี่ยน วันวันวันที่สองนะวันที่ วันที่เท่าไหร่ฮะวันเสีย สองเอง
วันที่สองก็คือ แม่ก็จะแบบเฮ้ย รู้ได้ไงว่า
มีเสื้อตัวนี้ทั้งที่ ก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มเชื่อขึ้นมาบ้าง
ว่าเขา ว่าเขามาสามารถทำให้เราสื่อสารกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วได้
อย่างนี้ไม่ไม่มีคนมาแห่มาขอให้คุณไปช่วยเหลือเขาเหรอ?
ก็มีครับมีให้ให้ ให้ดูให้บ้างครับมีให้ดูให้บ้าง อืม
แต่แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รู้กันในแค่ในครอบครัวครับไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้บอกใครนอกจากแบบว่า น้องไปบอกเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับ
น้องไปบอกเพื่อนเพื่อนเขาก็มีปัญหาเขาก็มาให้ช่วยอย่างนี้ครับ
คือเข้ามาเพื่อให้แก้กรรม ถูกไหมฮะ แก้ยังไง ครับ ใช่ครับ อืม
เป็นเหมือนวิธีไก่เกลี่ยครับ เป็นเหมือนวิธีไก่เกลี่ยว่าเออ
เจ้ากรรมนายเวรเขาทะเลาะกันอย่างเงี้เหมือนคนทะเลาะกันแล้วก็เราเป็นคนมือที่สามไปไก่เกลี่ยอะไรอย่างนี้ครับ
เวลาเขามาเนี่ยมันจะเหมือนเราหลับตาก็จริงแต่เหมือนมีตาอีกดวงหนึ่งที่มันเปิดอยู่ตรงนี้ครับ
ซึ่งทุกคนมีนะครับตาตรงนี้ มีครับมี พวกเรามีกันทุกคนอยู่แล้ว
มีทุกคนครับ อ่านั่งสมาธิบ่อยๆรับรองมีเปิดได้ทุกคนครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่า
ตาที่สามนี่มันจะช่วยให้เห็นอะไรบ้างครับ เห็นทุกสิ่งที่อยากเห็นครับ แต่คือผมไม่ได้
ผมไม่ได้เห็นด้วยด้วยที่ผมนั่งเองแต่ถ้าไม่มีแม่ผมก็ไม่เห็นคือเขามาช่วยเปิดตรงนี้ อืม ตรงเนี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอยู่ตรงนี้ ใช่ครับ ตาดวงใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ ระหว่างคิ้ว เขาบอกมนุษย์ทุกคนจะมีหมด
เริ่มจากเคสแรกหลังจากป้าน้อง ไปเล่าให้เพื่อนฟัง ครับ ครับ
แล้วเขามาขอความช่วยเหลือกับคุณ เคสแรกนี้ก็คือเขาจะป่วยครับ
เขาป่วยเขามีบ้านอยู่สองหลังเป็นบ้านของพ่อกับบ้านของพี่ชาย
เวลาไปนอนบ้านพี่ชายทีไรจะป่วยป่วยเป็นเจ็ดวันเก้าวันคือนอนโรงพยาบาลตลอดนะครับ
คือป่วยลักษณะแบบไม่รู้สาเหตุ แล้วเขาก็เลยมาให้ช่วยผมก็เลยดูให้
ดูให้ผมเห็นว่าบ้านพ่อแม่ไม่มีอะไรเขาบ้านเลขที่สองหลังมาให้ดู
บ้านพ่อแม่ไม่มีอะไรผมบอกมีปัญหาก็คือบ้านพี่ชายนี่แหละ
หนึ่งคือไม่มีสารละเห็นแล้วสองมีคนตายมีคนตายอยู่บ้าน
ไอ้คนตายเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับกับน้องเขาแต่ไอ้ที่เกี่ยวกับน้องเขาคือ
เหมือนกับว่าบ้านนี้ไม่มีสิ่งคุ้มกันแล้วแล้วเจ้ากรรมในเวรเขาเลยมาหาได้
ตอนกลางคืนทุกวันเขาจะมาถ้ามานอนบ้านหลังนี้ก็คือ
เราเห็นเจ้ากรรมนายเวรเอ๊ะมันแปลกตรงที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรนี่เหมือนกับว่าเขา
เขามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้แต่ทำไมเขาจะเอาให้ตาย
คือผมดูไปดูมาเอ้าเป็นแม่ด้วยซ้ำ
เป็นแม่ปัจจุบันหรือในอดีต ชาติ เป็น แม่ของในอดีตชาติของเด็กคนนี้เนี่ยนะฮะ ทำไมอะถ้า ใน อดีตครับ ในอดีต ใช่ครับ
เขาจะเอาไปอยู่ด้วยครับ เขาด้วยความรักความห่วงความห่วง
ก็จะเอาเด็กผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ด้วย ครับ

ก็ให้แม่ศรีวิรัยเขาไก่เกลี่ยครับไก่เกลี่ยก็คือประมาณว่า
อ่านี่คุณจะทำบาปทำไมคุณรักเขาคุณก็ต้องดูแลเขาเพื่อให้ไป เจอสิ่งที่ดีอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าคุณทำอย่างนี้มันบาปนะแล้วคุณจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด เขาเขาก็ดีขึ้นครับ
แล้วได้มีการบอกให้น้องคนนั้นเข้าไปทำอะไรบ้าง
ก็คือวิธีแก้ของเขาก็คือสวดมนต์ไหว้พระทุกวันพระเก้าครั้ง
แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรของตัวเองแล้วก็ให้แม่ศรีวิรัยด้วย

คือวันพระปุ๊บก็สวดทีนึงวันพระคือให้ครบเก้าครั้งเก้าวันพระ
คุณโอ๊ตฮะบางทีร่างกายของคุณเนี่ยก็เหมือนกับทางผ่าน
ถ้าสมมุติคุณจะเรียกว่าแม่ศรีวิรัยว่าผีก็เหมือนกับทางผ่านของผีเหมือนกัน
เขาบอกคุณขับขับรถอยู่เนี่ยผีก็สามารถเข้าร่างคุณได้เหรอ

ตอนนั้นผมทำงานเป็นโฟร์แมนถึงเวลางานผมก็เดินเข้าไปในไซส์งาน
เดินเข้าไปใช้งานมันรู้สึกอึดอัดแบบบอกไม่ถูกเหมือนกับเราจะคุยกับใครก็พูดไม่ได้
ก็เลยเดินออกมาโทรหาแม่แม่เหมือนมีอะไรจะเข้าแม่ก็เลยบอกไหวไหมถ้าไม่ไหวกลับบ้านนะ
ผมกำลังจะเดินไปหาพี่เขาบอกว่าพี่ผมจะกลับบ้าน
แต่พี่เขาพูดตัดผมคำนึงว่าป่ะเราไปซื้อของกัน
ผมก็ได้พูดได้คำเดียวครับคือคือผมพูดอะไรไม่ได้ครับมันมันมันหนักปาก
ขับมาได้ประมาณกิโลหนึ่งกำลังจอด อยู่สี่แยก

ใช่ครับรู้สึกว่าผมไม่ไหวและอึดอัด
แบบ ไม่ไหวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาแม่
บอกพี่สิลูกบอกพี่ที่นั่งข้างบอก
พูดพูดพูดไม่ไม่ไม่ได้เหมือนแบบ

แบบประมาณแบบขนาดจะพูดคำในโทรศัพท์ยังแบบติดขัดนะครับ

ก็ผมอาศัยจังหวะนั้นครับที่คุยกับแม่ได้คือพยายามบอกว่า

บอกแม่ว่ามาแล้วเข้ามาแล้วแม่ผีเข้าแล้ว
พี่เขาก็เลยรู้แล้วว่าเราอาการเป็นยังไง
เขาบอกว่ากลับบ้านไหมเดี๋ยวพี่ไปส่งบ้าน

ผมตอบได้แค่คำ ผม

เขาก็ขับลงมาขับรถให้แล้วก็ขับไป ได้สักพักนึง

ผมก็หายเป็นปกติเหมือนผมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ผมก็งงเอาเหมือนคนแกล้งอะครับเหมือนคนแกล้งเป็น

พอไปถึงบ้าน แม่บอกเป็นไงบ้างเข้าไปในบ้านก่อน
เมื่อกี้แม่ไปสวดมนต์ไหว้พระบนห้องขอพรให้
ก็เลยอ๋อที่หายเพราะว่าแม่ไปสวดมนต์เพื่อที่จะให้หาย
คือหลังจากนั้นมาตอนเย็นก็เลยนั่งสมาธิ

ใช่ครับเขาบอกว่าเป็นผีเด็ก
จมน้ำตายอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงไซส์งานตรงนั้นที่ที่ทำหอพัก
วันต่อมาผมก็เลยเอาทูบไปจุดตรงเสาต้นนั้น
แล้วก็เอาของไปถวายให้ตามที่เขาต้องการครับ
เขาอยากได้เสื้อผ้าเขาหนาวอะไรอย่างนี้

ตัวคุณเองยังยังมีอะไรที่สามารถสื่อสารกับร่างกายคุณได้อีกไหมฮะ

เลี้ยงกุมารทองกุมาร ทองชื่ออะไรครับ

คือถุงเงินนี่เห็นบอกใครท้าไม่ได้เลย

มีคนเคยท้าเหรอ?

ก็ท้าว่ามาเจอหน่อยถ้ามีจริงมาหาหน่อยอะไรอย่างนี้
วันนั้นคือน้องชายกับแฟนเขามาช่วยประกอบตู้ที่ห้อง
เราจะเปลี่ยนตู้ใหม่แล้วทีนี้ประกอบจนเสร็จแล้ว

พี่ ถ้าหนูมาแบบนี้ถุงเงินจะมาให้หนูเห็นไหม
หนูอยากเห็นถุงเงินหนูจะเห็นไหมอะไรอย่างนี้
สักพักนึงผมเก็บตู้ที่มันไม่ได้ใช้แล้วจะเอาไปทิ้ง

เห็นไฟห้องผมห้องเดียวนะครับดับ
ดับปุ๊บแล้วก็กระจกแตก
กระจกหล่นลงมาแตกแตกเสร็จปุ๊บไฟก็ติด
ก็ดับห้องเดียวผมก็เอ๊ะมันเล่นกันหรือเปล่า

เสร็จแล้วเดินกลับมาไปเห็นกระจกคือ
กระจกลักษณะกระจกเป็นกระจกพิงอยู่กับผนัง

ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะตกแบบพลิกกลับหัว

พิงอยู่กำแพงก็พลิกกลับหัวมาเลย

เนี่ยแฟนก็อยู่ตรงนั้นกับน้องฝน

แต่พอกระจกหล่นแตกแล้วก็ไฟก็ดับ
แล้วทีนี้อีกแป๊บนึงมันก็ติดน้อง

ถ้าถุงเงินมีจริงก็ ขอให้สำแดงอะไรให้เห็นหน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ

แต่เขาบอกวันดีคืนดีถุงเงินก็ไปพาเพื่อนมานะเธอ

ถุงเงินไปพาเพื่อนมาวิ่งเล่นที่บ้าน

เห็นไหมล่ะเขาเป็นใครกับโกกทรัพย์เนี่ย

มีวันหนึ่งคือเขาพาเพื่อนมาเล่นคือวันนั้นผมเหนื่อย
ปกติจะไปนอนที่เตียงนอนแต่วันนั้นรู้สึกไงไม่รู้ก็เลย

แล้วก็เลยกำลังนอนอยู่สักพักนึงเนี่ย
มีก็ตกใจครับมีภาพเหมือนศพ

ปกติถ้าเจอทุกครั้งมันก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ก็เลยตกใจ
เสร็จแล้วปุ๊บ สักพักหนึ่งได้ยินเสียงหัวเราะ ครับ
หัวเราะแล้วก็เป็นเสียงเด็กวิ่งเล่นกัน

ผมก็หยุดฟังอยู่สักพักหนึ่ง
ผมก็รู้ว่าเป็นถุงเงินจริงถุงเงิน

ใช่ครับเป็นถุงเงินเขาพาเพื่อนมา

มาเหมือนเขาอำเราบอกไม่เอานะแบบนี้มันเหนื่อยแล้ว

หนูบอกให้เขาหยุดแล้วก็เขาไม่หยุด

พี่เขาดื้อพี่เขาไม่ยอมฟัง

ทีหลังจะไม่เอาอะไรให้กินแล้วนะไม่ซื้อของให้แล้วนะ
จะไม่ให้เขาก็เลยบอกพี่พ่อหนูดุนะ

คือ กุมารพายครับ

แล้วทีนี้เขาถุงเงินพาเขามาเพราะว่าเขามา

กุมารพายคือเหมือนกับว่าเขาจะมีอิทธิฤทธิที่เยอะกว่ากว่ากุมารทองธรรมดา
ถ้ากุมารทองธรรมดาเราอย่างเราให้อาหารเขาก็ได้ไม่
ให้ก็ได้แต่ถ้ากุมารพายถ้าไม่ให้นี่เข้าตัวเองนะ
แล้วเขาไปรู้จักกันได้ยังไงอะ
กุมารพายเนี่ยคือ ผมมาทราบทีหลังว่าร้านอาหาร
ข้างหน้าเขาเลี้ยงไว้ อ๋อคือหน้าบ้านคุณ ครับ
เป็นร้านอาหาร เขาเลี้ยงกุมาร ครับ
กุมารพายเอาไว้ไว้เรียกแขกแล้ว

เขาเคยโดนผีตบหน้านะ
กุมารพายคือเหมือนกับว่าเขาจะมีอิทธิฤทธิ์ที่เยอะกว่ากุมารทองธรรมดา

คือ มีโอกาสได้ไปเที่ยวครับไปพักอยู่
แม่น้ำที่หนึ่งผมไปฉลองวันเกิดที่นั่น
กุมารพายคือเหมือนกับว่าเขาจะมีอิทธิฤทธิ์ที่เยอะกว่ากุมารทองธรรมดา
อะไรอย่างนี้เขาบอกว่าก็เก้าโมงแล้วกัน
ทำไมเช้าจังเลยครับ สักสิบ

กุมารพายคือเหมือนกับว่าเขาจะมีอิทธิฤทธิ์ที่เยอะกว่ากุมารทองธรรมดา

กุมารพายคือเหมือนกับว่าเขาจะมีอิทธิฤทธิ์ที่เยอะกว่ากุมารทองธรรมดา
กุมารพายคือเหมือนกับว่าเขาจะมีอิทธิฤทธิ์ที่เยอะกว่ากุมารทองธรรมดา
นื่อยครับเล่นน้ำมาทั้งวันก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงหลับ อืม
มันไม่ใช่เลยครับเข้านอนตอนเที่ยงคืนประมาณ นอนพลิกไป
มาจนนอนฟังเสียงภรรยากลอยู่นั่นผม
ยังรู้สึก ตี เมียกล
สามกว่ายังไม่หลับอะครับสักพักนึง
เหมือนโดนอำแล้ว เหมือนโดนอำเหมือนโดนจับ
ก็เห็นเป็นคนแก่มา
กับพวกเยอะเลยครับสักพักนึงเนี่ย ผมก็หลับ
ตา หลับตาแล้วก็สวดมนต์
เห็นแบบนี้ผมก็เลยสวดมนต์สวดมนต์อะ
รู้สึกเหมือนแบบโดนตบ
เหมือนรู้สึกเหมือนโดนตบเนี่ยที่หน้าทีนึง

เสียงใครเป็นคนพูดเธอจะสวดมนต์ทำไมเรากลัว

คือคือมันมันเป็นเสียงที่ผมได้ยินว่าเป็นเสียงของแฟนแต่แฟนนอนอยู่ครับ

คือตบครั้งแรกปุ๊บผมก็ขอโทษครับ

ก็เลยสวดใหม่สวดใหม่เริ่มสวดในใจ

ตบอีกครับตบตบอีกทีนึงบอก
เธอจะเสียงดังผมก็เอกใจผมท่องในใจได้ยินได้ไง
ลองครั้งที่สามสวดอีกนโมตัสสะ

ไม่ใช่แล้วผมว่าผมว่ามันไม่ใช่แล้ว
ก็เลยสวดนโมไม่ได้ผมก็เลยอิติปิโสไปเลย
อิติปิโสก็สวดไม่ได้กลายเป็นผมสวดมั่ว
แล้วผีมันก็บอกว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดสวด

มันบอกว่า มึงสวดไปมึงสวดไม่ถูกหรอกเนี่ย

เขาก็สวดให้ผมฟังตั้งแต่ต้นจนจบ
แขกรับเชิญที่มาออกมูไนท์นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พูดคำเดียวกันหมด
ผีไม่เคยกลัวบทสวดมนต์

ลองไล่ดูสิแขกรับเชิญมูไนท์นี่แหละ
สิบคนแปดคนบอกแล้วผีไม่เคยกลัวบทสวดมนต์

ใช่ แขกรับเชิญทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลย

ถ้ามึงไม่ไปกูแช่งมึงนะกูเล่นมึงนะเนี่ย

ถ้าไม่ไปเนี่ยผมแช่งให้ไม่ได้ผุดได้เกิดนะ

โพสต์ว่าโรงแรมนี้มีผี

ที่ผมไปพักประจำครับผมก็เลยไปเม้นต์เลยผมล็อกอินไปเม้นต์บอกว่า ไม่มีหรอกคุณอย่ามาดิสเครดิตโรงแรม

ก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเล่าเรื่องนี้กัน
เราไม่เคยเจอสักทีเราก็ นอนอยู่ก็เลยบอกว่า

ถ้ามีก็มาหน่อยจะได้รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า
ได้ยินเสียง เหมือนคนเปิดตู้

ก็ลืมตาขึ้นมองก็ไม่มีอะไร

เสียงหูฝาดสงสัยเป็นเสียงห้องอื่นข้างบน

ลากเก้าอี้ เอ๊ะ ก็ลืมตาขึ้นอีกก็ไม่มีอะไรอีก

แล้วมีความรู้สึกเหมือนคนมานั่งอยู่ตรง

มานั่งอยู่ตรงปลายเตียงเอ๊ะผมว่าไม่ใช่แล้วมัน
มันเราอยู่คนเดียวแล้วใครมันนั่งอยู่ตรงนั้น
ความรู้สึกก็เลยเริ่มคิดว่าเขาเป็นใคร

สักพัก คนที่นั่งอยู่ปลายเตียงลุกขึ้นครับ
ลุกขึ้นคือคือเรารู้สึกว่าเตียงตรงนั้นมันเลิกยุบแล้วมันก็
มันยวบขึ้น ครับมันก็กลับเป็นปกติ ทีเนี้ย
จุดที่มันมายุบใหม่ก็คืออยู่หลังผมเลย
เป็นเหมือนคนนอนอยู่ด้านหลัง แล้วก็นอนกอดนะครับ

ใช่ครับเหมือนนอนกอดเขาค่อยชะโงกหน้ามาผม
นอนตะแคงอะครับเขาชะโงกหน้ามาให้เห็นแบบ
เป็นหน้าผู้หญิงคนนั้นเลย คนที่

ใช่ครับเห็นเป็นหน้าผู้หญิงผมยาวปะบ่า
ซึ่งมีรูปอยู่ในในในเว็บนั้นที่เขาไปโพสต์กัน

คือในเว็บนั้นเขาลงเสร็จแล้วก็บอกว่า

แล้วก็คุณเห็นว่าเป็นผู้หญิงคนนี้จริง

คือเขาไม่ได้มาร้ายครับถ้าผมไม่ท้าเขาก็ไม่มา

สิ่งเหนือธรรมชาติทั้งหมด

ทุกวันนี้เรียกว่าชินหรือเปล่า

อย่างแม่ศรีวิรัยถ้าผมไม่เรียกให้เขามาเขาก็ไม่มา
ก็คือมันก็ต่างคนต่างอยู่

ถ้าสมมุติเลือกได้เนี่ย

การที่เขามาแล้วบอกว่าให้เราถือศิลป์ห้าในวันพระ
มันก็กลายเป็นสิ่งที่ยึดไปเลยว่าวัน

มันเหมือนกับว่าเขามาดึงสติเราให้อยู่ในวันพระ

คุณติ๊กนะฮะขอบคุณนะครับ

ดวงดาวมันเหมือนเมื่อแปดสิบกว่าปีที่แล้ว

หนึ่งโลกของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแบบ

หมายถึงว่าสิ่งที่เคยเป็นก็จะไม่เป็น

สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นอย่างไม่เคยเกิดมาก่อน
ฉับพลันอัศจรรย์ตกหน้าตกใจ

ในขณะที่ดาวอังคารโคจรผ่านโลกในในสามสิบองศาเนี่ย

แต่ท่านวิปริตในช่วงพฤษภามิถุนากรกฎา

แทนที่จะโคจรเดินหน้าปกติกับโคจรช้ากว่าโลก

โคจรพักองศามันจะเกิดการขัดแย้งเรื่องเก่า
จะถูกขุดมาปะทุอีกครั้งหนึ่ง